ต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเปรี้ยวทัศนียาค่ะ
นางเอกสาวคนนี้ฮอตจริงนะคะฮอตมานานแล้วแต่ว่าหลังจากที่เล่นประกบกับคุณอ้ำพัชราภาความฮอตของเธอยิ่งเข้าไปใหญ่เลยคุณค่ะ
ล่าสุดนะเขาบอกว่าเธอนั้นเล่นละครถึงสามเรื่องรวดด้วยกันนะคะซึ่งปีนี้นะเธอเนี่ยเล่นละครสามเรื่องรวดแบบนี้
แม้จะงานหนักขนาดนี้แต่สาวเปรี้ยวนะคะก็แฮปปี้สุดๆไปเลยแล้วก็ยอมรับด้วยนะว่าสนุกกับหน้าที่ที่ได้รับค่ะ
ยิ่งหลังจากที่เธอนะเรียนจบแล้วก็ได้ลุยงานอย่างเต็มที่ค่ะก็ยิ่งสบายใจขึ้น
บอกด้วยนะคะว่างานจะเยอะเท่าไหร่ก็สะดวกรับเสมอนะคะ
จริงๆมันเครียดน้อยลงนะคะเพราะว่าตอนนั้นมันแบบมันสองทางไงคะแบบเรียนด้วยแล้วก็แบบตอนนั้นเรียนหนักมากเพราะว่าแบบมหาลัยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเอื้ออำนวยในการที่จะแบบว่าใช่แบบเหมือนเราก็ต้องไปเรียนเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำงานหนักด้วยแต่ว่าตอนนี้แบบเรียนจบแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจนะเพราะว่าเรา

ว่าเรื่องหน้าเนี่ยจะมาพลิกบทแบบเป็นนางร้ายครองจอเลยหรือเปล่า ว่าจะกลับไปเป็นบทนางเอกหวานๆ ใสๆก็ว่ากันไป นะคะ ค่ะ คุณ อื ม ค่ะ